ยินดีต้อนรับน้องบิ้นกลับสู่เมืองไทยนะคะ
แล้วก็ได้มงกุฎกลับมาด้วยนั่นเองนะคะ
มงกุฎนี้มูลค่าสิบเจ็ดล้านบาทนะคะ
โดยปกติแล้วค่ะทางกองประกวดกองใหญ่เขาเนี่ย
ไม่เคยให้นำออกนอกประเทศญี่ปุ่นเลย
แต่ครั้งนี้เป็นพิเศษค่ะแล้วก็มีบอดี้การ์ดมาคุมเยอะด้วยนะคะ
มงกุฎนี้จะอยู่กับน้องบินที่ไทยห้าวันเท่านั้นนะคะ

เรียกได้ว่าเป็นมงกุฎแรกแห่งความภาคภูมิใจของประเทศไทย
ที่คว้าชัยหนึ่งในเวทีระดับโลกนะ
แล้วน้องบินก็มาอวดโฉมในลุควันที่น้องรับมงกุฎนะคะ
กับชุดราตรีสีชมพูหวานมีขนนกฟรุ้งฟริ้งด้วย
สื่อมวลชนเยอะมากและแฟนนางงามเยอะยิ่งกว่า
เมื่อวานนี้โอ้โหประทับใจกันจริงค่ะ

โดยเฉพาะช่วงที่ครอบครัวได้เจอหน้ากัน
คุณพ่อน้องบินน้ำตาไหลเก็บความรู้สึกนี้เอาไว้ไม่อยู่
ดีใจที่ลูกทำสำเร็จแล้วก็ดีใจที่ลูกกลับมาด้วยค่ะ

คุณพ่อเซ็นซีทีฟมากเพราะว่าคุณพ่อไม่เจอมาประมาณ

ป๊าป๊าก็เลยแบบมีโมเมนต์
คือหนูก็เซนซิทีฟเหมือนป๊าป๊า ร้องไห้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วก็รู้สึกภูมิใจว่าเราทำให้ประเทศไทยได้แล้วนะ
เพราะว่าบินก็เชื่อว่าแบบแฟนแฟนชาวไทยก็รอก็รอแบบ

ภูมิใจมากแบบมากที่สุดในชีวิตมินว่า

เพราะว่าบินก็เคยคิดตั้งแต่เด็กเวลา
มองนักกีฬาโอลิมปิกนักกีฬาระดับชาติ

แล้วเราอยากทำอะไรให้ประเทศอย่างนั้นได้บ้าง
จนกระทั่งเราได้ลองเดินตามความฝันที่เราอยากทำจริง
มันใกล้แล้วมันทำได้อะไรอย่างนี้

อย่างที่บอกไปว่ารอคอยมาถึงห้าสิบเก้าปีนะกับมงกุฎมงนี้

สาวสวยเพศรัชกรจากรั้วมหิดลจ้า ค่ะนะคะ

ก่อน พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะคะ ใช่